ทำให้บริเวณอื่นเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบ องศา
มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ
เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะคะที่มีอากาศร้อนในบางพื้นที่
อุณหภูมิพุ่งสูงถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางค่ะมีอากาศร้อนจัดโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวัน
อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสเลย
ส่วนภาคตะวันออกนะคะมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าขนอง
ในจังหวัดสะแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าขนอง
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีลักษณะอากาศเช่นเดียวกันค่ะ
มีคลื่นสูงเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้น
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศร้อนในช่วงตอนกลางวัน
มีฝนเล็กน้อยในบางแห่งอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน
อย่าลืมพกอุปกรณ์ป้องกันแสงแดดกันด้วยค่ะ
ในวิกฤตนะคะโรคระบาดแบบนี้แต่ยังคงมีธรรมชาติที่สวยงาม

มีการแห่แชร์ภาพของคลองในเมืองเวนิสประเทศอิตาลี
ที่น้ำใสแจ๋วสะอาดไร้มลพิษไม่มีขยะเลยสักชิ้น
ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการที่ประชาชนกักตัวอยู่ภายในบ้าน
เนื่องจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเอง
คล้ายคลึงกับที่ประเทศจีนนะคะที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอ

เนื่องจากผู้คนได้กักตัวอยู่ภายในบ้านนะคะ
ในวิกฤตนะคะย่อมมีโอกาสเสมอค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยทุกๆประเทศเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ